สัปดาห์นี้พบกับการประชันกันของสองนักแสดงหนุ่มมากฝีมือ
เมธสุเมธองอาจและแมนสุภกิจ
กับภารกิจหวานเสียวและฮากระจาย
ถ้าน้องชื่อนี้พี่ก็ต้องชื่อสายแลนแล้ว
คู่ไหนจะผ่านเข้าไปลุ้นเงินล้าน
ติดตามชมได้ในรายการศึกสุดที่รัก
เสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์นี้ สี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวี